เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยชื่อดังเพราะเขาชื่อว่า
ครัวสนั่นลั่นทุ่งจังหวัดพิศนุโลก

คุณไม่รู้เนี่ยดูบรรยากาศร้านกันก่อนเนอะ
ร่มรื่นมากนะคะร้านนี้อยู่ใต้
ร่มเงาของต้นยางนานะคุณผู้ชม
คุณสัมผัสได้แบบโหบรรยากาศเขาดีมาก
ถ้าคุณแวะไปเยือนที่ครัวสนั่นลั่นทุ่ง
จำชื่อไว้นะอยู่ริมถนนสายพิศนุโลก

อยู่พื้นที่หมู่หกบ้านคลองแคร์
ตำบลท่าช้างอำเภอพรมพิรามจังหวัดพิศนุโลก

อันนี้ก็จริงนะคือบรรยากาศมันดีมากเลย

เจ้าของร้านก็คือคุณรจนีพรมนินนะคะ

เคยเปิดร้านอาหารป่าอยู่ในตัวเมืองมาก่อนคุณชนะ

แต่ว่าพอวิกฤตโควิดสิบเก้าเนี่ย
เขาก็ต้องเลิกร้านไปแล้วกลับมาทำแปลงผักอินซี

เป็นนั่งแบบว่าบรรยากาศชิวเปิดโล่งเลย
ก็เลยมาเปิดตรงบริเวณนี้บริเวณนี้
ซึ่งเป็นที่ดินของครอบครัวอยู่แล้ว
เมนูอาหารของทางร้านคุณชนะดู
กวางจราเข้และอาหารตามฤดูกาล

นะคะพวกกบอะไรอย่างนี้มีหมดอยู่แล้ว

ช่วงนี้ฤดูการของผักหวาน

มีอาหารอีสานด้วยนะมีไว้ให้เลือกนะเยอะแยะมากมาย
สำหรับผักสดถ้าไม่พอลูกค้าไปเก็บในสวนได้เลย
เพราะอะไรเขาทำสวนแปลงผักอินซีไง

แล้วเมนูที่เป็นซิกเนเจอร์ของร้านก็คือ
แกงคั่วเห็ดเพาะไข่มดแดง

ปลาร้าทอดและรังพึ่งปิ้ง

แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีเมนูส้มตำแบบแซ่บด้วยนะ

เออเป็นของป่าจริงอะโหน่ากินมากเลยอะ

เครื่องดื่มก็มีน้ำผักเพื่อสุขภาพ
เลือกได้เลยว่าอยากได้ผักชนิดไหนอะไรยังไงเอามาปั่นได้หมดอย่าง เช่นฮิตมากผักเคล เคล ผักเคลก็คือเป็นชนิดหนึ่งแบบคล้ายๆคะน้าชนิดหนึ่ง แล้วก็ มี watercress นะหรือว่าผักน้ำอะนะหรือคุณ ชนะอาจจะชอบอันนี้นี่ ๆ ผักอะไรนะ ผักเค ลผักเคลอ๋ อ เออ อะหรือ

เก๊กหวยกัญชากระท่อม

อ๋อเหรอ รีบขำแล้วไม่กินละ

สามเขียวอะเอาดิ
แล้วก็มีชาเขียวกัญชากระท่อม

ไอ้เขียวอันนี้คือผักปั่นนะคุณ
เอาจริงนะหาทานแบบนี้ยากมาก

ก๋วยเตี๋ยวก็มีเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระกัญชา
ไม่ต้องไปแล้วแหละจริง

แล้วก็มีขนมจีนน้ำยาสมุนไพรไม่ต้องหัวเราะแล้วนะ
สนใจอยากจะแวะไปชิมเมนูอาหารป่าหรือเมนูอาหารอื่นของเขา
ไปได้ทุกวันนะคะร้านไม่มีวันหยุด

หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างโทรสอบถามเส้นทางกันได้เลย

จะบอกให้หน้าตาคุ้นทั้งนั้นเลยแต่ละคนที่นั่งอยู่เนี่ย

คุณเคยเจอมาก่อนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ทีมแก๊งนักข่าว
พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าแบบอร่อยขนาดไหน